ในงานอีเวนต์งานหนึ่งก็คว้าตัวมาถามถึงแพลนชีวิตหน่อย
ขอแต่งงานนางเอกสาวปรางกัญญารันแบบไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
คืบหน้าไปถึงไหนยังไงแล้วนะฮะอัปเดตกันหน่อย
เรียกได้ว่าเป็นนุ่มหล่อแรปเปอร์ที่มีงานชุกแบบสุดเลยนะคะ
แล้วก็ต่างประเทศยาวเลยล่าสุดกลับมาจากลอนดอน
เจ้าตัวบอกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากพอประเทศเปิด
ลุยงานเต็มที่จะในไทยต่างประเทศไปหมดนะคะ
บอกเลยเขาบอกว่ามีรุ่นใหญ่มาร่วมงานกับเขาเพียบเลยค่ะ
ส่วนแพลนงานแต่งหลายคนบอกว่ายังไงดีคะไปถึงไหนแล้วกับสาวปรางนะ
โต้งบอกว่าตอนนี้คุยกันตลอดเลยแต่ยังไม่มีกำหนดเลิกนะคะ
คาดว่าน่าจะเป็นปีหน้าอีกเพราะว่าตอนนี้ปีนี้โกยเงินกันก่อนนะ
ตัวเขาเองเนี่ยเห็นเป็นสายแรปแบบนี้แต่มีความเชื่อนะ
เรื่องเลิกงามยามดีต้องดูให้ถี่ถ้วนค่ะ
สิ้นปีหน้าก็น่าจะดีนะครับเพราะว่าจริงยังไม่ได้เริ่มเตรียมตัวอะไรเลย ตัวพี่
หรืออะไรทุกอย่างฤดูไหนหน้าฝนหน้าร้อนอะไรผมว่ามันเกี่ยว

ผมคนภูเก็ตก็อาจจะแบบรู้สึกว่าอยากที่จะจัดที่ภูเก็ตอะไรประมาณนี้
อาจจะอยากเป็นฟิลริมทะเลอะไรอย่างนี้
อะไรประมาณนั้นแต่มันก็กลัวร้อนด้วยอะไรอย่างนี้หลายอย่าง
รอดูแล้วกันปีหน้าอลังการแน่นอนนะคะ
อกจากนี้ค่ะโต้งก็ส่งกำลังใจให้เพื่อนอีกคนนึงร่วมวงการ
ส่วนตัวเห็นบอกว่าไม่ได้สนิทด้วย
แต่ก็ขอส่งพลังใจให้เพื่อนคนนี้ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งหนุ่มนะคะแกงส้มธนทัศน์นะคะ
ก่อนหน้านี้เราไปเจอเรื่องราวเขาผ่านโซเชียลมา
ดรามงดราม่าเหยียดความสามารถ
เจ้าตัวบอกว่าน้อยใจเหมือนกันนะที่ถูกมองแบบนั้นนะคะ

ไม่อยากให้ไปเปรียบเทียบหรือว่าเอามาบรรทอนกัน

ส่วนเรื่องใครจะวิพากษ์วิจารณ์ไปเนี่ย
พูดกันไปเขารู้ตัวเองอยู่แล้วว่าเขาเป็นยังไง
แต่ถามว่าลึกน้อยใจไหมมันก็มีบ้างเป็นธรรมดาคนทำงานคุณผู้ชม
ส่วนเรื่องหัวใจกับสาวดาวนะคะก็ราบรื่นดี
ชวนกันทำคอนเทนต์ติ๊กต๊อกสนุกสนานเลย
เราก็ถามไปไหนราบรื่นมีความสุขขนาดนี้แล้ว
งานแต่งเอาไงไวก็ได้แล้วนะเอาไหม
แกงส้มจะว่ายังไงไปฟังจากปากแกงส้มกันเลยจ้า
ก็ข้างรักเออใช้คำว่าถ้ามีเขาแล้วมันเป็นกำลังใจที่ดี
มันก็เป็นเรื่องดี ยังไม่ได้โหคิดว่ากี่ปีกี่ปีคือถ้าพร้อมเมื่อไหร่
แล้วก็เมื่อนั้นด้วยอายุขนาดนี้ครับ
มันก็ต้องมีคุยกันบ้างแล้วว่าแบบเราจริงจังกันไปถึงสเต็ปไหน

เขาไม่ใช่คนปกปิดบอกแล้วมีข่าวดีเดี๋ยวรู้กันแน่นอน
ตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปหน้าที่ความรับผิดชอบหลากหลายมากขึ้น
ก็เป็นผู้บริหารค่ายอะไรด้วยนะคุณผู้ชมนะ
รอติดตามผลงานแล้วก็การเติบโตของแกงส้มต่อคุณผู้ชมนะ
ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ